กลับมาออนทัวร์เรียกความหิวกันต่อค่ะช่วงนี้เราจะพาไปลิ้มรสชาติของเมนูพาสต้าไทยๆกันบ้างขอบอกเลยว่าเตรียมน้ำลายสอกันได้เลย
เมนูเส้นอนาชาติเมนูต่อไปนะครับเอาใจคนรักรสชาติก๋วยเตี๋ยวแบบไทยไทยไป
พิเศษนะครับเพราะว่าผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับความสามารถของคนไทยครับที่คิดค้นซอสต้มยำ
สูตรพิเศษและนำไปทำเมนูได้หลากหลายถูกอกถูกใจคนมานักต่อนักแล้วครับอย่ารอช้า
ไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

ที่เป็นต้นตำรับแบบไทยเลยแต่ทำได้หลากหลายเมนู

ตอนแรกเริ่มเนี่ยคิดเป็นพิซซ่าต้มยำ

ครับแล้วก็มาคิดว่าเออมันน่าจะมีเมนูให้มันหลากหลายมากกว่านี้
ก็เลยมาทำเป็นข้าวผัดต้มยำแล้วก็เป็นสปาเกตตี้ต้มยำ
ถามถึงแรงบันดาลใจในการคิดค้นซอสตัวนี้ขึ้นมาหน่อยครับ
จริงแล้ว ผม อยากจะให้ต่างชาติเนี่ยที่เขาเข้ามาเนี่ย

ตอนเริ่มคิดเพื่อที่ให้เขารู้จักกับพิซซ่าของหน้าไทยๆ
ผมก็เลยคิดสูตรของแต่ละตัวที่เป็นหน้าไทย ขึ้นมา อืม
โอเคอยากรู้แล้วว่าเจ้าซอสพิซซ่าเนี่ยจะมีหน้าตาและรสชาติเป็นอย่างไร
แค่ได้ฟังความคิดสร้างสรรค์ของพี่บุญธรรมก็น่าสนใจแล้วล่ะค่ะ
อยากรู้จริงนะคะว่าเจ้าซอสต้มยำนี้จะนำมาใส่ในเมนูเส้นได้ยังไง
เรามาดูส่วนผสมของซอสต้มยำดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผม

ในในในในตัวของของเครื่อง
อ่าฮะรวมกันแล้วยังไงต่อ

คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เติมเครื่องปรุงนะครับ

เราอาจจะเติมน้ำเข้าไปตัวช่วยครับ

ก็คือเส้นมันจะดูน่าทาน

เหมือนกับเส้นสปาเกตตี้นั่นแหละ ครับ

ปลาที่นี่เขาเรียกว่าเป็นปลามง
ปลามงหรือปลากระมงนี้นะคะ
เป็นปลาทะเลที่พบมากในแถบทะเลใต้ค่ะ
คนใต้จึงนิยมนำปลาชนิดนี้มาทำอาหาร
เพราะเป็นปลาที่มีเนื้อขาวแน่น

เหมาะกับการไปทำเมนูประเภทนึ่งหรือทอดนะคะ
แต่เมื่อมาอยู่ในเมนูพาสต้าต้มยำ

เพื่อให้เนื้อปลาจับตัวกันเป็นชิ้น
และเพิ่มสัมผัสขณะรับประทานไปด้วย

ผัดให้เข้ากับเส้นแพนเน่และซอสต้มยำแล้ว
จัดว่าเข้ากันเข้ากันเป็นอย่างดีเลยแหละค่ะ
แล้วก็จะเป็นกุ้งปลาหมึกครับ ปลาหมึก
เอาละครับตอนนี้นะฮะอยากจะลองชิมเมนูเพนเน่ต้มยำ

เอาละครับตอนนี้เพนเน่ซอสต้มยำก็อยู่ตรงหน้านะครับ

ถึงเครื่องต้มยำเผ็ด เรียกได้ว่า
รสชาติเป็นต้มยำเลยนะต้มยำต้มยำเลยอะครับ
คลุกเขาได้เข้ากันมากแล้วก็ผมว่า
ไปตรงไหนก็เป็นต้มยำได้ได้หมดทั้งอันเลย
ครับผมใช่ไหมครับผมแล้วยิ่งเส้นเพนเน่นะตัวซอสต้มยำมันเกาะอยู่ตามเส้นเนี่ย
กินเข้าไปเนี่ยโอ้โหจัดจ้านยกนิ้วให้
อ่า
ร้านนี้เปิดมาสิบปีแล้วครับผม จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านนี่เกิด
ได้ไงครับพี่ คือมีความคิดว่าถ้าเรามาทำธุรกิจของตัวเราเอง
เราจะมีความคิดที่ ก้าวออกไปหลากหลายเหมือนตัวเนี้ย
ที่ผมคิดผมบอกไงถ้าเกิดว่าผมทำงานร้านอาหารของเขา
หรือทำโรงแรมความคิดของผมก็จะถูกจำกัด แต่ถ้าเกิดว่า อ่า
เหมือนเรามีร้านเป็นของตัวเราเองเนี่ยเราสามารถคิดได้หลากหลายในตัวของ
เมนูแล้วเราสามารถนำเสนอได้เกือบทุกตัว เออแสดงว่าก่อนหน้านี้ทำงาน
อยู่โรงแรมเป็นเชฟอยู่โรงแรมอ่าผมทำงานเบเกอรี่อยู่โรงแรม

รู้สึกไงบ้างครับการที่เราออกมาจากกรอบเดิม
เดิมแล้วมาสร้างเรื่องใหม่ให้กับชาวภูเก็ตแบบนี้
ผมว่ามันเป็นสิ่งสิ่งใหม่สำหรับ สิ่งที่เราทำขึ้นมา
ถนนพังงาตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
อืมวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บุญธรรม

ผ่านไปสามร้านสามเมนูกันแล้ว
คุณผู้ชมถูกใจเมนูไหนกันบ้างเอ่ย

ช่วงหน้าเรามีอีกหนึ่งเมนูมาฝากกัน
รับรองว่าเด็ดไม่แพ้เลยล่ะค่ะ